เรามีเนี่ยกองทุนพัฒนากีฬาชาติ

แต่ว่าไอ้เงินเหล่านี้มันมีข้อจำกัดในการใช้
คือกีฬาครับ

ทำยังไงให้คน ยินยอมที่จะเสียตังค์
กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติที่มีงบ หกถึงเจ็ดพัน ล้านบาทต่อปี

แต่ทำไมถึงบางทีออกมาใช้จ่ายไม่ได้

เหมือนมือไม้ของการการกีฬาแห่งประเทศไทย
กระทรวงท่องเที่ยวกีฬา นะครับ

สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในวงการกีฬา

เราต้องการคือเอาคนเข้าไป

ที่เขาอยู่ในโซนท้ายตาราง มันไม่มีทุกทีมไม่ต้องดีถูกไหมครับ มันต้องมีทีมใหญ่ทีมกลางทีมเล็กทำไมทีมเล็กอย่างที่พี่น็อตบอกบอลพรีเมียร์ลีกทำไมมันเข้าไปดู
ไม่ใช่แค่เกมกับทีมใหญ่โอเคอาจจะไม่เต็มเหมือนที่เราเข้าใจ
แต่เขาเขามีความรักความผูกพันกับทีม
นั่นแหละครับสิ่งสำคัญที่ถ้าบางคนเขาไม่มีเงิน

มันเป็นอย่างนั้นจริงฉะนั้นคนกลุ่มพวกนี้ทำยังไง
ขออนุญาต ไม่รู้จะตรงใจเจ๊เปล่า นะครับพยายาม พยายามอยู่ครับครับได้เลยครับ
คือสมมุติรัฐมนตรีท่องเที่ยวกีฬาสมมุติ
ถ้าหนักแยกมาเป็นกีฬาแล้วสมมติพี่เป็นนะพี่จะทำไงวะ
พี่ไปคุยนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นะครับ ครับ

ใช่แล้วอย่าเข้าเนื้อแล้วแล้วไม่ให้เข้าเนื้อที
เพราะผมเข้าใจว่าประเด็นคือต้องอย่าให้ อ่า อ่าอ่าเหมือน
ขอทางเชียงรายขอทางนู้นทางนี้อะไรเงี้ย
โดยให้นายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยเป็นคนประสานนะครับในพรีเมียร์อ่า

เราเกิด เชียงรายเขาเต็มสนามอย่างเงี้ย

เพราะรัฐบาลบวกได้แน่นอนเพราะพรีเมียร์ลีก

ระหว่างนั่งคิดเนี่ยเออก็เลยแต่ต้องต้องเป็นรัฐมนตรีก่อนนะ อ่าอ่าใช่นี่แหละจะได้เห็นภาพไหมครับว่าคนจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเกิดว่าเป็นจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่านะครับอ่า ใช่
ท่านต่อไปเอาสอบสลับบ้างครับ คุณ หายังไหมผม ผมก็ยังยืนยันอยู่ว่าไอ้คำถามคุณเจเนี่ย

แล้วก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ถ้าไป ทำในลักษณะแบบนั้น ครับ

ทีมฟุตบอลก็ดีแต่ทำไมวันนี้

ดี อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าไม่ต้องทำจุดนั้นนะ

เพราะไม่งั้นมันก็จะกลายว่าที่ผมบอกว่า

เราก็ไม่สามารถพัฒนานักกีฬาได้แบบนั้นถูกไหม

ทุกวันนี้มุ้ยยังเล่นทีมชาติโดยที่ยังเลิกไม่ ได้เหมือน กัน ไม่ ได้

ฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันสร้างได้เราถูกต้องไม่ได้มีใครผิด

คือถ้าจะกระแสดีมันก็ต้องคุณภาพของลีกดี

ก็ต้องมีเงิน ต้องมี ทุน อืม ฮึ อ่า
มันก็เป็นไก่กับ ไข่วนไป เรื่อย ซึ่งทุน ตรงนั้นน่ะ ทุน

สำหรับบางทีมถ้าผลงานเขาไม่ดีคนก็ไม่เข้าเหมือนกัน
ฉะนั้นมันต้องทำยังไงเพื่อให้คนเข้าไปไง

คือเอาจริงนะยุคนั้นคือเศรษฐกิจมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นมาก
แต่คนมันเข้าแล้วกลายมาว่า
พ่อค้าแม่ค้าก็ไปขายของกันแบบ

วันนี้วันนี้บางสโมสรให้ดูฟรียังไม่มีคนดูเลยนะ อืม ใช่ อืมเขา ก็

เรามีเนี่ยกองทุนพัฒนากีฬาชาติ
เรามีกกทนะครับ แต่ว่าไอ้เงินเหล่านี้มันมีข้อจำกัดในการใช้ในการให้กับสโมสร นะฮะแล้วก็แล้วก็ความล่าช้าในปัจจุบันของกกทกับกองทุนพัฒนากีฬาในการส่งเงินให้กับสโมสรเหล่านี้มันก็ลำมันช้า ครับ อืม
ผมเลยเสนอในนามของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยต้องให้หน่วย

ภาพรวมเกือบ สี่แสนล้านเนี่ยเอามาเจียดเงินแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาช่วย

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันมันก็จงเป็นภาพอย่างนี้
ครับ คือ ครับ คำตอบของผมก็ยังอยู่ที่จุดเดิมนะฮะ ครับ
ก็คือทำยังไงให้คนรัก ให้คนอยากดูอืม
แล้วมันก็จะมีเงินเข้าไปดูแลเจ้าของทีม เหล่านี้ น้องไม่ใช่

แค่ไม่โดนตัดลดลงไปก็ดีเท่าไหร่แล้วเงินสนับสนุน

เราจะทำยังไงให้มันเกิดภาพนั้นได้
คือกีฬาครับ มันเป็นเรื่องเสียตังค์
รัฐก็มองอย่างนั้น คนก็มองอย่างนั้น อ่าครับ
ทำยังไงให้คนยินยอมที่จะเสียตังค์
อ่าทั้งที่มองว่าบางทีนะบางส่วน
เหมือนที่พี่น็อตบอกเลยว่ามองว่าเป็นกิจกรรมสิ้นเปลือง

ทำทั้งกีฬามาด้วยก็จะก็จะเข้าใจแบบว่ามัน ไม่ใช่แบบนั้น ครับใช่ครับ

อะอย่างผมเนี่ยมันจะมี รายการรายการหนึ่ง
คุณเจน่าจะรู้จักโคชิเองของญี่ปุ่น

เพราะมันมีการถ่ายทอดมันมีความเป็น star
มันดังรัฐบาลเขาส่งเสริม
ซึ่งเราก็มีกีฬาของกรมพละศึกษากีฬาเยาวชน

ก็เตะกันเองดูกันเอง อ่าเตะกันเองดูกันเอง
ทำยังไงเราจะเข้าไปสนับสนุนตรงนี้ได้ไหม
ทำให้มันให้มันโด่งดังตั้งแต่เด็ก

แต่ตอนเข้าไปเริ่มได้ไหม
ไปจัดทำไปส่งเสริมให้มันเป็นระบบซะ
ทำให้มันดีไม่ต้องไปเตะตอนเที่ยง

แล้วก็ใส่เข้าไปเป็นการถ่ายทอดสด

อย่างของผมมันมีนโยบายหวยโอกาส
ซึ่งหวย โอกาสเนี่ยผมเจียดเงินมา ห้าพัน ล้าน อืม
จะสามารถพัฒนาเด็กได้เลยศักยภาพเด็ก

อย่าง กองทุนที่ผมจะตัดมาถ่ายทอดเนี่ย

เพื่ออะโอเคตอนนี้มันอาจจะยังไม่บูม
แต่มันไปเรื่อยอีกสักห้าปีสิบปี
เมื่อเศรษฐกิจมันบูมคนมันรักกีฬา
เขาจะยอมจ่ายเงินแล้วไม่ได้จ่ายแค่ทีมด้วย
จ่ายค่าเสื้อ จ่ายซื้ออาหาร จ่ายทุกอย่าง

คือตอนนี้เราเติมเงินให้เขาตายให้ร้อยหนึ่งอะไปดูบอลเขาไม่รักเขาเขาไม่ไปยังไงเขา
ก็ไม่ไปเสียเวลาทำมาหากินเขา เนี่ยครับคือสิ่งที่ผมอยากบอกคือเราต้องสนับสนุนตั้งแต่ เริ่มต้น
มีความรักก่อนแล้วก็คนดูเนี่ย

ผมว่าผมว่านี้น่าจะจบแล้วเพราะมันมีต้องตัวลงตัวเลขมาด้วย
ใช่ขอเสริมด้วยค่ะ ว่าอย่าง ที่พี่ป๊อกบอกเมื่อกี้อะคุณไฮเชิญครับ
กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติที่มีงบ หกถึงเจ็ดพัน ล้านบาทต่อปี
ซึ่งเป็นงบที่สูงมากๆแต่ทำไมถึงบางทีออกมาใช้จ่ายไม่ได้
มันติดที่อะไรติดที่เชิงโครงสร้างหรือข้อกฎหมายต่างๆ
ที่หนึ่งคือล่าช้าสองคือคนที่บริหารงานนะคะเป็น
เป็นข้าราชการหรือเป็นนักการเมือง
ที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการกีฬาไม่ได้เข้าใจ
ดังนั้นจริงๆอะต้องแก้ที่โครงสร้างคือกฎหมายบวกกับคนทำงาน
ที่อาจจะต้องมีนักกีฬาด้วย หรือมีคนทำกีฬา
และคนที่มีทักษะเชี่ยวชาญทางนี้เข้าไปเติม
มันจะเป็นการแก้ไขที่ตั้งแต่ต้นเหตุของปัญหา

หรือมีงบแต่งบไม่ได้ถูกเอาออกมาใช้
ให้เกิดให้กีฬาเกิดมูลค่ากับเกิดคุณภาพที่สูงที่สุดสำหรับประเทศไทย ค่ะครับอ่าแล้วในในนาม
คุณฮายคิดว่ามันจะต้องทำยังไงถ้าเกิดว่าสมมุติเราเข้าไปแล้ว
แน่นอนเมื่อกี้บอกว่าคนที่เข้าที่อยู่ในหน่วยงานหรือองค์กรค่ะ
อาจจะไม่ได้มีความรู้ความสามารถที่เชี่ยวชาญช่ำชองเพียงพอ

หนึ่งคุณต้องมีคณะกรรมการประกอบด้วยใครบ้าง
สอง คุณจะเอางบไปใช้เอาทำอะไร
ลีกเยาวชน ลีกมหาลัย ทีมชาติจำนวนเท่าไหร่
อันเนี้ยต้องมาคุยกันในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกีฬา

ต้อง ให้ทุกคนที่มีทักษะหรือมีความรู้ความสามารถที่แท้จริงอะค่ะใช่ไหม

อันนี้เป็นปัญหาของทุกกระทรวงเลยจริงๆ
ไม่ใช่แค่กระทรวงกีฬา อย่างเดียว ใช่ เพราะที่ผ่านมามันก็เป็นแบบนี้มากันเยอะ

ขอเสริมนิดนึง เรามีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
ใช่ ท่องเที่ยวสำคัญแน่นอน
สำคัญที่สุดในประเทศเลยด้วยเพราะสร้างรายได้มหาศาล
ใช่รายได้หลักอืม กีฬาไม่สำคัญเหรอ

มองว่าท่องเที่ยวเป็นหาเงินกีฬาเป็นผลาญเงินเหรอ

ทำไมเราเห็นว่ากีฬามันควรเอาไปแปะกับชาวบ้านไว้
แล้วเราบอกว่าเราจะพัฒนากีฬา

คือพี่เอาเรื่องของกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ

สมัยที่สองแล้วนะ หนึ่ง
ขั้นตอนการเบิกจ่ายหรือการขออนุมัติเนี่ย
ขออนุมัติต้องไปกกท ถึงดรก้องศักดิ์

ต้องวิ่งไปกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ นี่คือ ใช่ ใช่ใช่มันต้อง ครับ

ที่แท้จริงเราไม่อยากเอ่ยถึงเขา
วันนี้เขากำลังฟ้องร้องกันอยู่สองหน่วยงาน

ถ้าจริงก็ต้องทำงานร่วมกันแล้ว support ให้มันเร็วขึ้น

อย่างสโมสรฟุตบอลเนี่ย
พี่ว่าเขาคิดคงต้องเบิกจ่ายตามนายกเอ้ยทางตาม

นายกจะเป็นฟันเป็นมือไม้ในการที่จะทำงาน

เราไม่ต้องพูดถึงสโมสรเลย
สมาคมกีฬาต่างๆวันนี้สมาคมกีฬาเนี่ย แปดสิบแปด
สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยนะ

วันนี้ยังได้งบประมาณไม่เท่ากันเลย

งบช่วยเหลือสมาคมรักบี้ได้ปี สองจุดสาม ล้านบาท

สมาคมรักบี้เป็น กีฬาที่อยู่ในโอลิมปิก

คนดูอันดับสามของประเทศไอ้ของโลก

แต่วันนี้ ต้องวนกลับมาที่ที่น้องนิดหนึ่งนะครับ

พี่เห็นด้วยกับนโยบาย ที่เพื่อไทยกำหนดมา
พี่ก็ศิษย์เก่าเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับ
หนึ่งกองทุน หนึ่งสมาคมกีฬา

พี่อยากจะฝากไปนิดนึงว่าต้องมีแผนที่รองรับให้ดี นะครับ

เป็นสมาคมกลางๆไม่ใหญ่ไม่กลางนะไม่เล็กนะ

ไม่ได้รับเพราะฉะนั้นมันจะเกิดความเหลื่อมล้ำใน

เขาได้เงินสนับสนุนปีละล้านล้านห้า
เขาจะไปซับซิเขาจะไปผลักดันกีฬาประเภทเขาได้ยังไง

เพราะว่าพี่มาหาเสียงพี่ต้องบอกว่าพี่ทำเองไม่ไปฝาก
แสดงว่าอย่างนี้เอาพี่ให้เขาไปแล้วนะ นโยบายเขา

ว่าไม่งั้นเกิดความเหลื่อมล้ำแน่นอน
ยกตัวอย่างสมาคมพี่เองนะครับ

วันเนี้ยพี่ทำจนกีฬารักบี้เนี่ย
ประเภททีมหญิงนะอันดับสามเอเชียนะ

แต่ถ้ากองทุนรัฐวิสาหกิจ ไอ ซี

ไม่ให้จะลงสื่อพิมพ์ด่าด้วย
ขออนุญาตพาดพิง พูดเล่นนะ พูดเล่นแต่มันเรื่องจริงที่บอก

ดีเป็นนโยบายที่ดีแต่น้องต้องมีบอกพี่

อันไหนที่เป็นปัญหาในอดีตที่ผ่านมา

แต่เราจะเริ่มต้น ที่ ที่ กีฬาที่อยู่ ในพูดนี่ ทวงก่อนเลย นะ ใช่ใช่
สมาคมกีฬาที่อยู่ในระดับโอลิมปิก
หมายความว่า รัฐวิสาหกิจแห่งใดเนี่ย
ที่มีกำลังที่จะช่วยมากกว่าหนึ่งสมาคมกีฬาเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พยายามทำให้ทั่วถึงให้มากที่สุดครับ

ผมมีกองทุนกีฬาให้ สามพัน ล้าน

เออ ใช่ ก็เมื่อกี้พี่น็อตพูดแล้วไง เราหาเงินจากหวย แล้วเราเอาใช่ผมมีกองทุนกีฬาพัฒนา ศักยภาพสามพัน ครับ อย่าลืม อย่าลืมสมาคมรักบี้นะครับ
เอาเดี๋ยวนี้ดีลงานกันแล้วเหรอเนี่ย อันนี้

ไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะแยกกันไปก่อน
คราวนี้พอเริ่มเห็นภาพแต่ว่าของพี่น็อตค่อนข้างจะชัดตรงว่ามันมีตัวเลข
จริงของพี่เลิศศักดิ์ก็ค่อนข้างชัดเพราะว่ามันคือโครงการที่มันเคยทำมาอยู่แล้ว
ผมเคยได้ยินนะครับหนึ่งรัฐวิสาหกิจหนึ่งสมาคมกีฬามันไปกันได้
แต่ว่านี่แหละกลุ่มที่อยู่ในฟุตบอลแท้ทั้งสองท่าน

อันนี้เราน่าจะไปคุยข้างข้างหลังนะ เออเราเล่นเราเล่น
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อ้าว

เดี๋ยวตอบคำถามก่อนทำไมไม่อยู่พรรคเดียวกัน

ตอบได้ค่ะก็จริงๆแล้วอะเราก็อุดมการณ์
มันเป็นเรื่องของอุดมการณ์บวกกับการที่ เรามีจิตใจที่จะพัฒนาประเทศ อืม
กับทำให้ปากท้องของพี่น้องประชาชนดีขึ้นไม่ได้ต่างกัน
ทุกคนที่มาทำการเมืองอะค่ะอยากเห็นสังคมไทยประเทศไทยดีขึ้นทั้งนั้น
ไม่ว่าอยู่พักอะไรก็คือเราทำเพื่อประเทศชาติเหมือนกัน
โอเค ฉะนั้นตรงนี้ครับ โอเคเราคุยกันไปเนี่ย ผมว่ามันได้เนื้อหาพอสมควรแล้ว ค่ะ
อยากให้ไปท้ายในมุมของคล้ายๆอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยของที่พี่น็อตมาในนามพรรคเปลี่ยนเนี่ย
คือมันได้ประเด็นเรื่องหนึ่งก็คือว่า ทำยังไงเนี่ยไม่รู้แต่น้อยมีเงินหาเงินจากไหนมาทำอ่า
คราวนี้ในมุมมองอย่างของคุณไฮก็ดี คือผมว่าโครงสร้างทุกอย่างเนี่ยเราเข้าใจว่ามีปัญหาอยู่แล้ว
หาวิธีการที่จะต้องทำและให้เห็นภาพมากที่สุดตรงนี้นะครับ
ผมไล่เรียงขออนุญาตเป็นเป็นพี่เลิศศักดิ์ก่อนแล้วกันนะครับ
ในมุมมองเพราะว่าน่าจะน่าจะเป็นภาพที่เคยทำมาแล้วแล้วก็น่าจะคุ้นนะ
ในนามของเพื่อไทย วิธีการในหมายถึงแหล่ง
บอกว่าโอเคมันจะมันต้องพัฒนากีฬาเป็นเชิงโครงสร้างทั้งหมดก่อนถึงจะดึงคนดู

เงินที่ภาครัฐให้กับสมาคมกีฬาเนี่ย
มันมีข้อจำกัดในการใช้นะครับ เช่นเงินที่มาจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติเนี่ย
ก็มีข้อจำกัดนะครับแล้วก็บวกกับในขณะนี้ที่เกิดปัญหาระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทย
แล้วก็ผู้จัดการกองทุน ซึ่งทำให้เงินมันเกิดความล่าช้า
มันกำลังกระทบแน่ๆล่ะกีฬาซีเกมที่กำลังที่จะถึงเนี่ย นะครับโอ้แน่นอนครับ
ในเรื่องการเบิกเงินค่าเก็บตัวนักกีฬาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้แน่นอนอันที่หนึ่ง
คือข้อจำกัดในการใช้งบนะครับจากส่วนของของรัฐบาลเองนะครับ
อันนี้ทางพรรคเพื่อไทยเราก็เลยบอกว่าเนี่ยต้องรื้อฟื้นไอโครงการหนึ่ง หนึ่งรัฐวิสาหกิจหนึ่งสมาคมกีฬา
เพื่อเงินที่ได้รับจากรัฐวิสาหกิจมาเนี่ยมาช่วยเนี่ยนะครับ
ซึ่งผมบอกว่าในระบบเขามีเป็นสี่แสนล้านนะครับเจียดมาสักแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
มาให้กับสมาคมกีฬาต่างๆเนี่ยสมาคมกีฬาก็สามารถนำเงินนั้นไปใช้ตามแผนงานของสมาคมกีฬาได้
แล้วเราเองเนี่ยก็ไปกำหนดเงื่อนไขต่างๆไว้ในในการใช้เงินว่าต้องมีตัวชี้วัดอะไรบ้าง
อันที่สองจะต้องให้คนของทางรัฐวิสาหกิจนั้นเข้าเป็นมีส่วนร่วมนะครับในสมาคมกีฬานั้นนะครับในการพัฒนาด้วยนะครับ
อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านในเชิงของสังคม แล้วก็สร้างอุตสาหกรรมกีฬาเรากลับคืนฟื้นขึ้นมาได้อีกนะครับ
นอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีเงินที่เป็นเงินที่อยู่ในระบบใต้ดินนะครับที่ทางพรรคเพื่อไทยเองเราก็บอกว่าเราเราจะเอากลับขึ้นมาอยู่บนดินนะครับ
อย่างที่เคยทำในอดีตเนี่ยแล้วก็เอามาใช้เพื่อการกีฬาเพื่อสังคม พวกอย่างเงี้ยครับก็จะเอามาระดมกัน
และการกระตุ้นให้อุตสาหกรรมกีฬาของประเทศไทยเนี่ยกลับฟื้นคืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งเราก็บอกแล้วว่าก่อนที่จะมาเป็นอุตสาหกรรมกีฬาภาพรวมเราให้ความสำคัญกีฬามวลชน
กีฬาเพื่อความเป็นเลิศแล้วก็กีฬาอาชีพอันนี้คือภาพรวมของของอุตสาหกรรมกีฬาไทย
ซึ่งผมคิดว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเนี่ยผมเชื่อว่า สี่ปีแห่งความตื่นตาตื่นใจและความตื่นเต้นและความหลากหลายทางกีฬาเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งผมมั่นใจครับ
ครับทั้งหมดคือสำหรับผมมุมมองในใน
ในฐานะคนที่อยู่ในวงการนี้มาตลอดนะครับ

สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยในวงการกีฬา

มาถึงนายกสมาคมต่างๆ
ที่ต้องเป็นคนที่รู้จักกับกีฬานั้นจริงๆ
และพอรู้จักเชี่ยวชาญ
และจะใส่ใจกับทุกรายละเอียด

วันนี้หันกลับไปมองเยาวชนเราก่อน
จากสิ่งที่เคยจัดมาดีมากๆ
ไปจากอะกกจากกกท.
เปลี่ยนเป็นสมาคมแล้วก็กลับไปเป็นกกทอีกรอบ

อันนี้มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างครับ ผมไม่ได้ไปนั่งบอ
โจมตีใครว่าอันไหนของใครดีไม่ดีนะครับ
แต่ผมพูดของแกนหลักในการที่เราต้องจากที่จะทำกีฬา
ที่อุตสาหกรรมกีฬามีมูลค่าไม่รู้เท่าไหร่สำหรับประเทศไทยเนี่ย
ซึ่งถ้าถามว่าตรงๆ ฟุตบอลก็คือเบอร์หนึ่งนั่นแหละ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคนทำครับ
ต้องเป็นคนที่รู้ในรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง
และพร้อมที่จะอุทิศเวลาและชีวิตเขา

การเมืองดีปากท้องดีมีอนาคต
ซึ่งมันตอบอยู่ในตัวของมัน
รออนาคตที่สดใสอยู่ครับ ต่อไปจะเป็นขั้นท่านไหนดีครับ ถือเป็น สุดท้าย พี่ต้นพี่ต้นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยว ให้พี่ เจเลือกพี่เห็นไหม
ต้นต้องไปต่อต่อยอดด้วยเพราะเมื่อกี้เขาบอกแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต้องเข้าต้องเข้าสมาคมรักบี้ด้วยนะ เอาแล้ว นะ โอเค ไม่ไม่ใช่บอกแล้ว เมื่อกี้ไป เดี๋ยวหลังใหม่ คืออย่างนี้ ส่วนตัว
พี่แล้วก็พรรคไทยสร้างไทยนะครับ มองก้าวข้ามเรื่องพวกนี้ไปละ ซอฟต์พาวเวอร์เรื่องปัญหาการจัด
แก้ไขได้หมด นะ อืม
วันนี้พี่มองไปพรรคไทยสร้างไทยมองไปว่ากีฬามันต้องนำการเมืองแล้ว
นำการเมืองได้ยังไงนะครับวันนี้อย่างที่พี่พูดตอนแรกๆ
นักการเมืองไม่มีคำว่า sportsmanship วันนี้ต้องปลูกฝัง
ต้องจูงใจให้เขารู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย นะฮะ
ทำยังไง มันมันไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่จำเป็นจะต้อง
ไปเสียงบประมาณมหาศาลเลย นะครับ เพียงแต่ว่า
ให้รวมพลังของพี่น้องประชาชนเนี่ยให้เห็นว่า คำว่า sportsmanship นั้นก็คือ
การที่คุณต้องรู้จักเสียสละบ้าง ยอมแพ้ซะบ้างอะไรต่าง
พวกนี้นะครับเอาล่ะพี่กำลังจะบอกว่า ใช้กีฬานำการเมือง
เนี่ยนะฮะ มันมี หลายชาติ ทำมาแล้วประสบความสำเร็จด้วย
เป็นต้น อันนี้คือความขัดแย้งภายในประเทศ อืม
เช่นเดียวกันวันนี้ประเทศไทยถามว่ามีความขัดแย้งไหม
มีเลือกสีนู้นอันนี้อันนี้อะไรเงี้ย
นึกออกไหมครับ ท่านเนลสันแมนเดลามีปัญหาเรื่อง การแบ่งสีผิว
ผิวดำผิวขาว นะครับ ผิวดำผิวขาว
ตีกันฆ่ากัน เซาท์แอฟริกานี่ตอนนั้นไม่ไม่นั่น
วันนี้ท่านเอารักบี้ขอยกตัวอย่างเอารักบี้มาเป็นกีฬาที่นำการเมือง
ก็คือรับสมัครหมดเลยทั้งผิวขาวผิวดำมาอยู่ในทีมชาติ
และทีมชาติชุดนี้แชมป์โลก
ทั้งประเทศชาติมีชื่อเสียง แล้วก็เขาสามารถแก้กับปัญหา
ภายในประเทศเขาได้ นะครับ สงครามระหว่างประเทศเองก็ตาม
วันนี้ถ้าเกิดคนผู้คนหรือประชาผู้นำแต่ละประเทศเนี่ย
มีความรู้สึกว่าเฮ้ย โอ้โหถ้าเรามีก่อสงครามระหว่างประเทศขึ้นมาเนี่ย
ประชาชนที่เหลือเนี่ยจะต้องเดือดร้อนยังไง
อย่างยกตัวอย่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะครับเป็นต้น
นอกจากจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมนอกจากอา อาหารการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยว
แต่เราต้องรีบทำและรีบทำให้ประสบความสำเร็จโดยเร็ว
วันนี้ที่เราทำได้เลย ฟุตบอลอาจจะอะละรอได้นิดนึงนะ
ถ้าวันหนึ่งฟุตบอลดังเหมือนพรีเมียร์ลีกไทยไทยพรีเมียร์ลีกดังกว่า
เราจะทำวันนี้มวยไทย พรรคไทยสร้างไทยเป็นรัฐบาล
ชิงแชมป์ทวีปเอเชียชิงแชมป์ทวีปแอฟริกาชิงแชมป์ทวีปอเมริกา
แล้วมาแข่งที่เมืองไทย แชมเปี้ยนอะไรอย่างเงี้ย
คือมวยไทยไม่ใช่วันนี้คุณแม่จะมาเอาไปแล้ว
นึกออกไหม มันไม่ได้วันนี้มันต้องรีบ อืม
อันที่สาม เมื่อกี้พูดถึงสมาคมกีฬากัน
สมาคมกีฬาเหมือนแขนขา เหมือนมือไม้ของการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ในแต่ละชนิดกีฬาแต่ละประเภทกีฬาให้มากกว่านี้
ให้มากกว่าที่พี่เป็นอยู่ ให้มันเกิดความหลากหลาย แปดสิบ
กีฬาเกิดขึ้นให้คนไทยได้เล่น
คำถามของเจหรือว่าที่น้องๆเป็นห่วงกันอยู่เนี่ย
ก็คือว่า วันนี้ทุกคนก็จะหันมาเล่นกีฬามากขึ้น

เราต้องทำตรงนั้นให้เป็น ให้เป็นแรงจูงใจอะ
เพราะฉะนั้นเราจะดูแลสมาคมกีฬาทุกสมาคมให้มากกว่าเดิม
ไม่ใช่เงินสนับสนุนเท่านี้หรืออะไรต่างๆพวกนี้
ไอ้พัฒนาสู่ความเป็นเลิศไอ้พัฒนา ไปสู่อาชีพนั่นน่ะ
โอเค เรามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันมันเป็นมานานแล้วแล้วทุกคนก็ต้องสนับสนุน
สุดท้ายนะครับสุดท้ายพี่พี่พี่มองว่านักกีฬาอาชีพ นักกีฬาสมัครเล่นที่มีชื่อเสียงอยู่ในปัจจุบันเนี้ย
อย่างนักกอล์ฟนะ เรามีนักกอล์ฟหญิงเนี่ย เดินอยู่ในเวทีโลกเนี่ย ยี่สิบสามสิบ คนนะ ครับ
เขาได้อะไรบ้างจากประเทศไทยเอาละ ก็เขามีเงินเขาชนะทีเขาก็รวยแล้ว
ทุกอันนักกีฬาอาชีพคนไหนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติให้กับประเทศไทยนะครับ เรา
ไปโลดแล่นได้มากกว่าที่เป็นอยู่นี้
ครับอ่านี่คือไทยสร้างไทยนะครับ กลับมาที่คุณไฮละ โอเคค่ะไฮ
นะคะในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อชาตินะคะ
ถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้าไปทำงานในสภาเป็นสส
ก็จะผลักดันให้มีกระทรวงกีฬาแยกออกมาจากกระทรวงการท่องเที่ยว
ต้องแก้ไขระเบียบราชการ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน

ตอนนี้พูดภาษาการเมืองบ้างปกติพูดภาษาฟุตบอลอย่างเดียว

เรื่องที่สองคือถ้าเกิดมีโอกาสได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬา
เราก็จะต้องตั้งเป้าหมายเลยว่าเราจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจทางการตลาด
ให้กับกีฬาของประเทศไทยเท่าไหร่
อย่างเช่น สามแสนล้านบาท หรือ ห้าแสนล้านบาท ก็คือต้องมีเป้าหมายชัดเจน
และใช้งบประมาณลงทุนจัดสรรงบประมาณให้กับกระทรวงเท่าไหร่
อย่างเช่น ห้าพัน ถึงหนึ่ง ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาท อย่างเงี้ย
ก็คือต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเลยว่าเราจะจะใช้งบประมาณเท่าไหร่และ
ตั้งเป้าว่าจะได้สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยเท่าไหร่
รวมถึงแก้ไขระเบียบที่มันยุ่งยากในกระทรวง
การเบิกจ่ายต่างๆ การจัดสรรงบประมาณภายในกระทรวง
มันต้องชัดเจนโปร่งใสแล้วก็ใช้คนที่เชี่ยวชาญจริงๆ
หรืออย่างเช่นการให้งบประมาณกับสโมสรกีฬาสมาคมกีฬาแต่ละประเภท
อย่างเช่นตั้งต้นที่ ยี่สิบ ล้านบาท ให้เท่าเทียมกันทุกสโมสรกีฬาไปเลย
รวมถึงสนับสนุนส่งเสริมว่าแต่ละสมาคมกีฬาจะสามารถหารายได้ให้กับตัวเองอย่างไร
นี่คือสิ่งที่จะต้องเป็น guideline ให้กับสมาคมด้วยค่ะ
มันต้องเริ่มต้นที่การศึกษารวมถึงการส่งเสริมให้กับสมาคมกีฬาแต่ละประเภท
นี่คือสิ่งที่กระทรวงกีฬาควรต้องทำ
รวมถึงอะไรดูแลสวัสดิภาพของนักกีฬา ให้ให้ได้ดีอย่างเช่นบาดเจ็บได้เท่าไหร่
มันก็ต้องตั้งกองทุนให้ชัดเจน รวมถึง อีเวนต์ กีฬา ต่างๆระดับโลก ที่หอมเคยพูด ใช่ครับ เดี๋ยว เดิน
สิ่งนี้คือจะต้องดึงอีเวนต์กีฬาระดับโลกให้มาเกิดขึ้นเป็น calendar เป็นปฏิทินของประเทศไทยเลย

คือมันต้องทำให้ครบวงจรหลีกเยาวชนอะคาเดมี่ว่าจะสนับสนุนให้มีแต่ละสมาคมกีฬามีอะคาเดมี่ให้เงินเท่าไหร่ล่ะ
เพราะไม่ใช่ว่าต้องให้สมาคมกีฬาไปทำเอง อันนี้มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทย
เขาก็บอกว่าทางรัฐบาลหรือว่าทางที่อิตาลีทางสโมสรเขาเองก็จะมีงบให้ทำ academy หญิง อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญอย่างจริงจังแล้วถ้าเราจะสร้างรากฐานกีฬาให้มันเติบโต
มันสามารถต้องแก้ที่ต้นเหตุไม่ใช่ปลายเหตุ ว่า ตอนนี้ต่อให้ให้ตั๋วฟรีคนก็ไม่มาดูเพราะอะไรค่าเดินทาง อืม
การเดินทางที่ยังไม่สะดวกสบายเลย ค่าครองชีพต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง อันเนี้ยมันมันเป็นปลายทาง
แต่ต้นทางคือคุณต้องทำกีฬาให้แข็งแรงในระดับสมาคมระดับสโมสรก่อน
รวมถึงสนามกีฬาที่เป็นสนามกีฬาระดับโลกเราอาจจะกระจายอำนาจให้อปทไหมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ว่าแต่ละองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีงบประมาณอยู่แล้วทำสนามกีฬาให้กับคนในท้องถิ่นอันดับแรก
เพื่อที่จะมีโอกาสในการ ฝึกซ้อมเพื่อเป็นนักกีฬาอาชีพได้จริงๆ
อันนี้ค่ะโครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดถ้าเกิดเรามีโอกาสได้เข้าไปทำงานในกระทรวงนะ
มันต้องเริ่มรื้อใหม่ทั้งหมดเลยค่ะในฐานะนักการเมืองอะที่จะทำให้คุณภาพชีวิตกับ ชีวิตคนไทยดีขึ้น
มันต้องแก้ที่พื้นฐานอันเนี้ยไฮและพรรคเพื่อชาติมองแบบนี้ค่ะ
ก็คือพรรคเปลี่ยนของเราครับเราจะมีเงินจากนโยบายหวยโอกาสเนี่ยปีหนึ่ง ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน
เราจะมาพัฒนาเด็กยูทลีกเนี่ยทำให้มันดีขึ้น ลีกมต้นมปลายเนี่ยทำให้มันดีขึ้น
ไม่ใช่ไปแย่งสนามเขาแข่ง ไม่ใช่ให้รุ่นพี่มาเป่าให้อะไรอย่างเงี้ย
ให้เขาดูบอลฟรีดูทุกวัน ดูไปเลยสามปีห้าปี ผมอยากรู้ว่าคนไทยจะรักกีฬาไหม
นั่นคือสิ่งที่เราสามารถทำได้ และอีก ห้าร้อย เราจะไปทำกองทุนพัฒนานักกีฬาเกษียณ
นักกีฬาทีมชาติเนี่ยนักกีฬาเป็นกีฬาที่เป็นอาชีพที่ใช้ร่างกายเปลืองมาก
แป๊บเดียวก็หมดละ มันมีกองทุนดูแลเขาอยู่ แต่มันพอไหม มันดีไหม
ตรงนี้เราก็จะตัดให้ประมาณ ห้าร้อย ครับ ครับ โอเค ครบไหมครับ ได้ได้ ได้ครับ อะผมขออี กรอบหนึ่ง
พรรคเพื่อไทยจะเอาจะสร้างรายได้ใหม่ จาก โครงการ หนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะครับ
โดยนี่มีกีฬานี่แหละที่จะเป็นตัวนำส่วนหนึ่งที่จะทำให้โครงการหนึ่งครอบครัวซอฟต์พาวเวอร์
ความสำเร็จ ยี่สิบ ล้านครอบครัวจะต้องมีงานสร้างงานให้ได้ ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง
มีเงินไม่ต่ำกว่า สองแสน บาทต่อปีนะครับ
อันนี้ส่วนหนึ่ง ในกีฬาเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างหนึ่งครอบครัวหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์
อันนี้เนี่ยในส่วนของกีฬาเนี่ยเราต้องสร้างอุตสาหกรรมกีฬาให้มันบูมขึ้นมานะครับ
เพราะคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมกีฬาเนี่ยมันเกี่ยวมีคนเกี่ยวข้องเยอะมาก
ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นฟุตบอลลีกเนี่ยไหนจะเป็นกรรมการที่จะมีรายได้นะครับ
นักฟุตบอล สตาฟโค้ชนะครับนักวิทยาศาสตร์การกีฬา
คนที่เกี่ยวข้องอยู่ในนี้เป็นระบบส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมกีฬาทั้งนั้นเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มต้นที่การพัฒนากีฬาขั้นพื้นฐานหรือกีฬามวลชน
นะครับก็คือหาจัดให้มีสนามกีฬา
บางจังหวัดเนี่ยครับ เอ่อ เขาเรียกว่ามือใครยาวสาวได้สาวเอา

เพราะฉะนั้นบางจังหวัดมีสนามกีฬาครบมากบางจังหวัดไม่มีเลย
เราจะไปดูที่ว่าจังหวัดไหนที่ยังขาดเติมให้นะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็
ไปดูที่ลานกีฬาใต้ทางด่วน แล้วบอกว่าลานกีฬาใต้ทางด่วนเนี่ยหลายๆหน่วยงานเขาก็ทำเขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยคิดใหญ่ เราไม่ได้ทำแบบเดิมๆที่เขาทำนะครับ
เราบอกว่าไอ้โครงการ หนึ่ง รัฐวิสาหกิจ หนึ่ง สมาคมกีฬาเนี่ย ซ่อนซ่อน ซ่อนแล้วก็อ่า จุด
เราจะมีตัวชี้วัดอันหนึ่งนะครับที่ทำให้สมาคมกีฬาต่างๆเนี่ย
อยู่ที่ลานกีฬาใต้ทางด่วนแล้วก็สนามกีฬาทั่วประเทศนะครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนรายได้ที่จะมาเสริมให้
เพื่อสร้างให้อุตสาหกรรมกีฬาแล้วก็ลีกกีฬานะครับ
กีฬาเพื่อความเป็นเลิศเนี่ยดีขึ้น ก็คือรายได้ที่จะมาจากหนึ่งรัฐวิสาหกิจหนึ่งสมาคมกีฬานะครับ
เสริมจากที่มีอยู่แล้วก็คือรายได้จากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ แล้วก็กกท.
ซึ่งมันมีข้อจำกัดในการใช้พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าได้เงินส่วนหนึ่งจากรัฐวิสาหกิจที่มีกำไรเกือบ สี่แสนล้านเนี่ย
ผมเชื่อว่าจะมาเติมให้พลังของการสร้างอุตสาหกรรมกีฬาของประเทศไทยเนี่ยดีขึ้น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

แฮชแท็กนะครับก็อยากฝากใจแล้วก็น้องๆ แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
ผมอยากให้ให้เชื่อพลังของกีฬานะให้เชื่อพลังของกีฬาว่ามันสามารถที่จะสร้างอะไรได้เยอะแยะ
สร้างการเปลี่ยนแปลงของประเทศชาติ สร้างการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ
อย่างน้อยที่สุดมันเป็นการสร้างความหวังที่บางครั้งไปอยู่ในมุมมืดๆแล้วก็ไม่มีความหวังเลย
กีฬาก็สามารถที่จะให้มันมีความหวังได้นะครับ
กีฬาสร้างแรงบันดาลใจ กีฬาสร้างความเป็น ฮีโร่นะครับ
เป็น เขาเรียกอะไร อ่าเป็นฮีโร่ซึ่งเด็กๆเยาวชนจะได้เฝ้าติดตามเขาทุกอย่าง
และที่สำคัญที่สุดกีฬาเนี่ยบางครั้งมีอำนาจมากกว่ารัฐบาลอีก
มีอำนาจมากกว่ารัฐบาลตรงไหน มันสามารถทำลายกำแพงชั่วร้ายได้ดีกว่ารัฐบาล